ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก คนโสดรักที่พบในระยะนี้
มีเกณฑ์ที่จะพลัดพลากจากกันไปในเวลาไม่นาน
คนมีคู่แต่อยู่ห่างไกลกัน
จะได้กลับมาใกล้ชิดสารต่อความรักให้มั่นคงขึ้นต่อไป
สุขภาพระวังเหตุจากการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะ
เดือดร้อนเพราะการทะเลาะวิวาสถึงขั้นทำร้ายกันบาดเจ็บ
เรื่องสุขภาพจะเกิดอาการเคล็ดขัดยอกผิดปกติบริเวณเท้าถึงฝ่าเท้า
การเงินช่วงนี้อาจมีผลประโยชน์จากงานเก่าเข้ามาบ้าง
ซึ่งพอจะช่วยพยุงฐานะช่วงนี้ได้บ้าง
แต่รายรับเข้ามาก็มีรายจ่ายรออยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งเป็นรายจ่ายเรื่องการซ่อมแซมของใช้ที่ชำรุด
การงานมีเกณฑ์ที่ธุรกิจหรืองานด้านการติดต่อประสานงานจะสำเร็จด้วยดี
โดยมีมิตรภาพใหม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ขอให้คบกันไว้ให้ยั่งยืนเพื่อภายหน้าจะเป็นผู้เกื้อหนุนกันต่อไป
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์